คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยยังวนเวียนอยู่กับยาเสพติดไม่ไปไหนสักทีนะคะ
หลานคลั่งยาอายุอายามอายุอนามไม่น้อยแล้วนะสามสิบหกปี
ลากตาจากหน้าบ้านฉุดตาเข้าไปในห้องจน
แขนถลอกเลยนะเอาไม้เท้าตาฟาดตาแบบไม่ยั้งเลยนะคะ ครับ
แล้วก็ขังตาอยู่ในห้องอารวาสโวยวาย
ตำรวจต้องไปล้อมเป็นชั่วโมงอะค่ะเพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือคุณตาให้ได้ไม่พอนะ
ลากตาออกมาบอกตานั่งแล้วเขาทำทีไปนั่งคุกเข่ายกมือไหว้ขอโทษตา
บอกว่าสำนึกแล้วอย่าจับผมเลยผมทำผิดไปแล้ว
แต่ก็คือยังกักขังตาอยู่ไว้ในบ้าน
คุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ ผมลงมือขึ้นหัวเออ ผมลงมือขึ้นเหนือหัว ลงมือขึ้นเหนือหัว เข้าไปเลยเข้าไปมัน ลงมือขึ้นเหนือหัว ผมสิบายเพิ่นนี่จนถึงว่าเพิ่นเพิ่นสิบอกครับ เพิ่นพูดได้ว่าผมเห็นเพิ่น พูดได้ว่าผมเพิ่น ทางผม คุยกับมันไก่คุยกับมันครับ บ่มีผู้ใดว่าบ่ล่ะบ่มีผู้ใด
เนี่ยลากตามานั่งบอกพนมมือพนมมือขึ้นเหนือหัวเนี่ยเอามือจับมือตาให้พนมมือด้วย จังหวะ
แล้วตัวเองก็ทำเป็นก้มกราบบอกผมจะกราบไปเรื่อยนะ
บอกว่าผมตีตาผมไม่ได้ตีผมไหว้ตาอยู่

โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
สพหนองแสงต้องจับเลยนะแต่กว่าจะจับได้เนี่ยเล่นเอาเหนื่อยเหงื่อตกไปเหมือนกัน
ตำรวจมาพร้อมกำลังมาพร้อมไม้งามและแน่นอนปืนช็อตไฟฟ้าก็มาด้วย
ผู้ชายคนนี้คือป๊อปค่ะที่กราบตาอยู่เนี่ยนะคือป๊อป
แรกเริ่มป๊อปอารวาสก่อนโวยวาย
ป๊อปถือเหล็กแหลมยาวสี่สิบเซน
ป๊อตถือค้อนด้ามไม้อันหนึ่งด้ามเหล็กอันหนึ่ง
เดินตะโกนโวยวายอยู่หน้าบ้าน
แล้วป๊อปก็ขังคุณตาบุญวัยเจ็ดสิบเก้าปีเอาไว้ในบ้าน
ก่อนที่จะขังเนี่ยป๊อปเอาไม้เท้าฟาดฟาดตาจนไม้เท้างอค่ะ
ฟาดเข้าหลังฟาดเข้าแขนของตานะคะ
แล้วตาก็ถูกฉุดกระชากลากถูจนแขนถลอกเป็นแผลไปอีก
ส่วนญาติกับยายเนี่ยหนีไปแล้วหนีกระเจิงเลยเหมือนกัน

ตำรวจก็เลยวางแผนกันกับชาวบ้านกันคนไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ก่อน

สักพักหนึ่งอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้
ป๊อปลากตาออกมาจากห้องแล้วก็ทำเป็นกราบตาแล้วบอกว่าเนี่ย

คุณผู้ชมตำรวจล้อมอยู่สามชั่วโมงค่ะ
ล้อมป๊อปอยู่สามชั่วโมงค่ะ
ต้องบอกว่าคุณตาเก่งจริง

ตำรวจไม่รอแล้วนะคะชาร์จเลยค่ะ

เอาปืนช็อตไฟฟ้ายิงป๊อปก่อน
แล้วเอาไม้งามกดตัวเอาไว้ค่ะ

ตำรวจพาป๊อปไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะ

ค่อยพาป๊อปไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาล
คงไม่ต้องถามนะคะว่ามีไม่มี

ป๊อปบอกผมเสพไปแค่เม็ดเดียวเองนะ
นี่ขนาดเม็ดเดียวใช่ขนาดเม็ดเดียวป๊อปยังอารวาสขนาดนี้

ตำรวจถามว่าแล้วไปตีตาทำไม

เอ้า งงไปอีก แล้วก็เลยต้องไปลงกับตาเนี่ยนะ
นี่ไงคะ นอกจากทำร้ายคุณตาแล้วป๊อปยังไปร้ารานเพื่อนบ้านด้วย
ไปเอาค้อนทุบฝาปิดท้ายกระบะรถพลิกอัพ
แล้วก็ไปทำลายโวยวายบ้านเขาน่ะ
เพื่อนบ้านเขาบอกเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
เบื้องต้นป๊อปโดนข้อหาทำร้ายบุพการีได้รับบาดเจ็บ
ข้อหาบุกรุกทำลายทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และแน่นอนข้อหาเสพยาบ้านะคะรวมถึงประพฤติตนวุ่นวายด้วย
ตายายรักป๊อปมากนะครับรักเหมือนลูกเลยนะ
เพราะว่าแม่ตายตั้งแต่เด็ก พ่อทิ้งไปมีครอบครัวใหม่อืมก็เลี้ยงมา